บางทีอยากจะใช้สะพานลอยแต่บางทีก็เมื่อยเพราะสูง

ข้อเข่าเริ่มจะไม่ดีแล้วแต่สงสารคนเท่าคนแก่ผู้สูงอายุ

ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะอบจสงขลาก็เลยมีไอเดียดีค่ะ
สะพานลอยใช้บันไดเลื่อนซะเลยค่ะครับ
นายนิพนธ์บุญญามณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะ
ได้เลิกเปิดใช้บันไดเลื่อนสะพานลอย
จุดนี้อยู่ที่ด้านหน้าโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่
ใช้งบประมาณ สิบแปด ล้านบาท
โครงการการใช้เทคโนโลยีส่งเสริมคุณภาพชีวิต
เดินหน้าอำนวยความสะดวกแก่ผู้สูงวัย
เน้นย้ำผู้สูงวัยผู้ป่วยเด็กสตรี
ผู้พิการสามารถขึ้นได้
เป็นการลดอุบัติเหตุแล้วก็แก้ปัญหาการจราจรติดขัด
ในชั่วโมงเร่งด่วนด้วยแต่ว่าประชาชนทั่วไปก็ใช้ได้นะคะครับ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา
กล่าวว่าปัจจุบันประเทศไทยเริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
ทำให้สุขภาพนี่เป็นปัญหาที่ภาครัฐจำเป็นต้องสร้างสิ่งอำนวยความสะดวก
และสิ่งสาธารณประโยชน์เพื่อที่จะรองรับผู้สูงวัย
รวมทั้งการเจ็บป่วยที่เกิดจากความสูงวัยด้วย
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะ

เพื่อการสัญจรไปมาของผู้สูงวัยผู้ป่วยเด็กสตรี
ด้วยการสร้างบันไดเลื่อนสะพานลอยขึ้นที่หน้ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
จากสะพานลอยแห่งนี้ก็คือหน้าโรงพยาบาลด้วย

คนใช้เยอะเพราะว่าเป็นสะพานลอยที่เชื่อมระหว่างโรงพยาบาลนะ
แล้วก็ห้างค้าปลีกขนาดใหญ่
เชื่อว่าการสร้างสะพานลอยบันไดเลื่อนครั้งนี้จะเป็นประโยชน์
สาธารณประโยชน์แก่ประชาชนเป็นอย่างมาก

ผู้สูงอายุเยอะที่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลก็ได้ใช้กันนะครับ